คุณผู้ชมเก้งเนี่ยเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง

มีคนไปล่าแล้วสุดท้ายก็สามารถถูก
จับกลุ่มได้ในที่สุดนะคะ
ต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน

ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ
เขาเห็นเพียงหยดเลือด
รอยเลือดแล้วก็ตามหยดเลือดนั่นแหละ

ชื่อว่านายนิคมนาคพี่น้องอายุสี่สิบแปดปี
เห็นไหมเสื้อดำแขนยาวนั่นแหละค่ะ
นี่ค่ะไปจับกลุ่มตัวได้นะคะ

เขากำลังแล่หนังเก้ง
ออกมาใกล้กับบ้านพักของเขา

ตอนที่นายนิคมเห็นเจ้าหน้าที่นะ

ทิ้งในป่ารกร้างข้างทาง
แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ลดลักความพยายามค่ะ
ตามไปรวบตัวมาได้รวบตัวนายนิคมได้แล้วไปเอาซากเก้งเนี่ยมาด้วย
ไปตรวจสอบสภาพซากเก้งค่ะคุณผู้ชมไปพบรอยกระสุนทะลุบริเวณต้นขาด้านซ้ายนะคะ
แล้วไปตรวจสอบของกลางเพิ่มเติมไปพบปืนลูกซอง๑กระบอกกระสุนเบอร์๑๒
ปลอกกระสุนแล้วก็ตะกัวอีกจำนวนหนึ่งนี่ค่ะนี่ค่ะนะคะนิคมสารภาพบอกว่า
ไปล่าล่าสัตว์จริงในพื้นที่อุทยานนั่นแหละค่ะโอ้โหแล้วในเขตอุทยานด้วยอะ
คุณผู้ชมนี่ของกลางที่ตำรวจไปรวบมาได้นะคะ ไปล่าสัตว์ในพื้นที่อุทยาน
ซึ่งห่างจากบ้านไปสักประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะอ่าสุดท้ายก็ไม่รอดนะคะ
เจ้าหน้าที่รวบตัวได้ นี่หนังเก้งค่ะแล้วนี่เห็นไหมคะ โอ้โหนี่หนังเก้งเหรอฮะ
รูกระสุนทะลุขาเก้งเนี่ยค่ะสุดท้ายเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
ก็รวบตัวนายนิคมส่งดำเนินคดีที่สพบ้านหนองพลับ
ของจังหวัดประจวบคิริขันโอ้โหนี่ค่ะเอาตัวมาแถลงข่าวแบบนี้นะคะ
ไม่ได้นะคะอย่าไปล่าเก้งเนี่ยเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง